ในช่วงนี้ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดที่เดินทางไปท้องสนามหลวง
ก็จะยังคงเห็นกลุ่มจักรยานยนต์จิตอาสาทำดีเพื่อพ่อค่ะ
ตอนนี้ยังคงให้บริการรับส่งประชาชนที่ต้องการจะเดินทางไปยังท้องสนามหลวง

เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ต้องการจะกราบถวายบังคม
พระบรมศพในหลวงราชการที่เก้านะคะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ค่ะ
จักรยานยนต์จิตอาสาทำดีเพื่อพ่อ
บริเวณจุดหน้าลานพระพลามหาเจษฎาบดิน

บริการรับส่งประชาชนที่จะเดินทางไปยังท้องสนามหลวง
โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนานสองเดือนกว่าแล้ว
ทุกคนล้วนมาด้วยใจที่มีจิตสาธารณะ
และไม่หวังผลตอบแทน
ลงรถรถใหญ่เข้าไปไม่ได้ รถเมล์เข้าไปไม่ถึง แต่มอเตอร์ไซค์พวกผมสามารถเข้าไปได้ครับ แต่ถามว่าไม่เก็บค่าใช้จ่าย ส่งถึงที่ปลอดภัย นายประพันธ์สายโกมล
ตัวแทนกลุ่มจักรยานยนต์จิตอาสา

จิตอาสาเหล่านี้ล้วนมาจากพื้นที่ต่าง
ทั่วกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง
เช่น จังหวัดสมุทรปราการ นนทบุรี
และพระนครศรีอยุธยา
จักรยานยนต์จิตอาสาหลายคน
มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชน
ทำธุรกิจของตัวเองพนักงานส่งเอกสาร
ทุกคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
แต่มารวมตัวเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน
คือร่วมกันทำความดีช่วยเหลือสังคม
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ในแต่ละวันจิตอาสาจุดนี้
จะทยอยมาตั้งแต่เวลาเจ็ดนาฬิกา

ในพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวง
ไปจนถึงเวลา ยี่สิบ นาฬิกา
ส่วนเวลาหลัง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง หนึ่ง นาฬิกา
สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามจุดที่เหมาะสม
เนื่องจากจักรยานยนต์จิตอาสามีหลายจุดโดยรอบพื้นที่สนามหลวง
ขณะที่จักรยานยนต์แต่ละคันนั้น
จะมีสติ๊กเกอร์อาสาร่วมใจทำดีเพื่อพ่อเป็นสัญลักษณ์
แสดงให้เห็นว่าจักรยานยนต์จิตอาสาเหล่านี้ได้ลงทะเบียนจัดทำประวัติ
และมีการออกบัตรประจำตัวจากกองบังคับการตำรวจจราจร
เพื่อยืนยันความปลอดภัยให้แก่ประชาชนที่ขอรับบริการ
พี่เขามีแต่สิ่งที่ดีเกิดขึ้นค่ะที่ในการที่เขาทำดีค่ะ ปรากฏการณ์น้ำใจที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายจากเหล่าผู้มีจิตอาสาที่แสดงออก
เพื่อช่วยเหลือผู้คนในสังคม สร้างรอยยิ้มโดยไม่หวังผลตอบแทน
สะท้อนให้เห็นถึงน้ำใจไมตรีของคนไทยที่ไม่เคยเลือนหาย
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน